ก็ รู้ เออรู้สึกว่าเป็นวันเกิดที่ แอนคงโดนมาเยอะอะปีนี้นะคะ
แล้วทุกคนเหมือนอยากมาแบบมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่แอนก็ไม่คิดว่าวันนั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะมาอะไรเงี้ยคุณดิว
เขาเลยเหมือนแบบอยากเอาคนที่แอนแบบรักมาอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าบางคนเขาไม่ว่างหรือจังหวะที่แบบมีการขยับวัน
ไม่งั้นอาจจะเจอเพื่อนหลายคนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ใช่ก็จะมีแบบมีพี่เจมีพี่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา
แล้วก็ไปเจอน้องนายก็ไปยกเค้กให้กันที่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีค่ะมันก็เป็นความรู้สึกที่ทุกคนแบบว่าเหมือนอยากรูปหลังเราอะไรอย่างนี้
อยากทำให้เราอย่างน้อยวันนี้เป็นวันที่แบบยอมเราทุกอย่างให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะ
ค่ะ อะไรนะคะ เอ้ย ปีนี้นางไม่อวยพรอะไรแอนเลยอะ นางเงียบไปเลยอะ
แต่นางซื้อของขวัญให้ให้แล้วอะไรเงี้ยก่อนวันเกิดค่ะ แต่ว่าไม่ได้อวยพรอะไรกันเยอะแยะ
มีแค่ว่าโทรหากันตอนแอนอยู่ที่นู่นแล้วก็โทรบอกเขาว่าเราถึงแล้วเขาก็ happy birthday แค่นั้นค่ะค่ะ จริงๆแอบหวังเซอร์ไพรส์ไหมพี่แอน ไม่แล้วค่ะ
จริงแบบอยู่มานานแล้วไม่ต้องเซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เฉยอะไรอย่างเงี้ย
เออแอนซื้ออะไรให้ตัวเองยังนะ กำลังคิดอยู่ แอนอยากได้แอนมีอยากได้ ว่าอยากได้อะไร
แต่ว่าแอนอยากได้เสื้อพ่งเสื้อผ้าอะไรของแอนอะไรธรรมดานี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นของชิ้นใหญ่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องประดับอะไรที่มันแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงไม่ได้มีแบบอะไรพิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คือแบบเอออยู่มาได้ไงก่อนเถอะอะไรอย่างนี้
ใช่ ความความเคล็ดลับความสวยอมตะของแอนทองประสมยังไงคะ
เออ
ก็คือเป็นแบบเดี๋ยวนี้ไปไหนกลายเป็นแบบพี่ใหญ่สุดแล้วไม่ต้องนับอายุเลยคือทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้มีใครเป็นพี่แอนบ้างไม่มี
เป็นน้องแอนหมด หรือแม้กระทั่งไปงานของหลุยส์วิตตองที่ต่างประเทศเนี่ยทั้งทีมก็คือเด็กกว่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็แต่เราโอเคนะเราก็ภูมิใจในในความเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปตามวัยสวยตามวัยของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าอายุมันเป็นขีดจำกัดให้เราต้องแบบ ต้องหยุดสวยหรือหยุดคิดหรือหยุดมีความหวังกับอะไรหรือหรือต้องถูกบูลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นมันเป็นเราอะอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยอยู่กับน้องๆเด็กๆแล้วมันก็เลยเหมือนเพิ่มความสดใสให้เราอะไรอย่างเงี้ย เออแต่แอนอาจจะชอบอยู่กับเด็กๆด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเด็กเขาทำเขา
เขาอัปเดตโลกให้เรานิดนึงหมายถึงว่าเขาแบบ เขาแบบทำให้เราสดชื่นอะอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยมันก็สนุกดีไร้สาระอะไม่ได้มีสาระอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเคยิ่งอยู่ไปเราจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเป็นจะตายขนาดนั้นอะทุกอย่างมันจะแบบเหมือนแบบกลับไปเหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าทำอย่างนั้นได้เรื่อยๆ

ถ้าปีหน้านักข่าวถามแอนไม่ตอบแล้วนะเราไม่อนุญาตให้ปักเทปด้วยไอ้ปักเค้กด้วย เออไม่นับแล้วไม่นับแล้วเลยทำลืมๆไป
เงี้ยค่ะ เออเอาออกไม่ได้อะไม่เป็นไรหรอกก็อย่างน้อยให้เขามีประวัติจริง ๆ เราไว้สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็โอเคแอนแอนโอเคค่ะแอนไม่ไม่ไม่ได้เครียดอะไรว่าจะพูดถึงอายุไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นปีที่แบบมีคนบอกว่า สี่สิบห้า คือปีชง เลข ห้า ของทุกอย่าง ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า แอนก็เพิ่งรู้ว่าเออมันชงจริงอะ
แอนแบบโควิด ขาหัก โจรกรรม โห โดนทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียทรัพย์เสียบริวารครบครบครบครบเต็มที่
ไม่มีใครบอกมีแต่แบบมีแต่คิมเบอร์รี่อะพี่แอนไปดูดวงไหมอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะชวน
เขาสายมูแล้วก็เรียกวันเกิดแอนล่าสุดก็โน้มน้าวให้แอนต้องไปดูกับหมอดูคนนึง
อะไรเงี้ยนางก็กำลังจะนัดให้อยู่อะอะดูก็ได้อะอยากลูกสาวเอาเอาไงไหนเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ไม่ดูเลยค่ะ เพราะว่าแอนเป็นเด็กเกิดไม่เขาเรียกนะเหมือนตกฟากไม่จำยายจดไม่ไม่ตรงอะ
เอาไปให้อะไรก็ไม่มีใครมาทำของอะไรแอนได้เพราะว่ามันไม่ตรงอะนึกออกไหมคะ
ก็เลยแบบ ก็เลยไม่ค่อยได้จะดูอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากเปิดไพ่สนุกสนุก
แต่ก็ไม่เคยตรง ไม่เคยมีหมอคนไหนดูแอนตรงสักคนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวรออยู่เนี่ยค่ะ ถ้าคนนี้แม่นเดี๋ยวจะมาบอกนะ
แอนบอกเลยหมอดูอะให้มาเจอแอนแล้วแล้วแอนจะบอกให้ว่าแม่นไม่แม่นเพราะไม่เคยมีใครดูแม่นแอนจริงๆ
มันเหมือนแบบบางคนแบบดูคนนี้มาแม่นแม่นแม่นอะแต่พอดูของแอนมันไม่ตรงอะแอนก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มันเป็นรอบหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่แอนไม่รู้ว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ที่อธิบายได้ก็ได้
หรือมันจะเรียกว่าชง หมายความว่า พอเราอยู่กับใครมานานๆ ถึงหลายปีมันก็จะมีจังหวะ circle แบบวงจรชีวิตที่ถึงในจุดที่แบบ
เออมันเรียกอะไรอะแอนจะพูดมันเป็นวงเวียนของมันอะ จังหวะชีวิต
มันเป็นจังหวะที่แบบต้องเจออะอะไรถ้าเราสมมุติเราใช้ชีวิตประมาทมาสักระยะหนึ่งบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันเหมือนเราไปเปิดช่องโหว่ให้ ให้สิ่งไม่ดีมันเข้ามาได้
มันเปิดมันเกิดจากตัวเราเองระหว่างทางที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นก็ได้ อันนี้ถ้าอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์แอนอาจจะเปิดอะไรง่ายไปจนทำให้ความไว้วางใจอาจจะทำให้เกิดสิ่งนี้กระแทกกลับมานี่ไงแสดงว่าคุณ save ตัวเองไม่พอคุณคุณยัง ยังไม่ safe พออะไรเงี้ยแต่หลังจากนี้แอนก็อาจจะต้องระวังตัวมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยหรือการวิ่งแอนก็ไม่ได้แอน

หายหมดแล้วค่ะค่ะก็ก็ดูแลตัวเองดีขึ้นแต่ก็อาจจะค่อยๆเรียนรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยเริ่มใหม่ ต้องระวัง
ไม่แล้วค่ะตอนนี้วิ่งได้ปกติแต่ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ต้องไปซ้อมบ้าคลั่งขนาดเหมือนตอนนั้น

ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะวิ่งได้สิบโลปกติแต่ก็ไม่เกินกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย
ก็เลยอยากจะแบบอยากจะเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ยังตามของอยู่เลย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปเจอทนายอีก
เพราะไม่ต้องมีการฟ้องร้องกันแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้คืนมาเป็นบางส่วนที่เจรจาได้ค่ะ ค่ะมีคุยกันได้ ที่เขายอม
เขา น่ารักมาก มี มี detail อะไรบางอย่างที่แอนยังบอกไม่ได้ อันนี้ คือเขาให้เลยหรือว่าเราต้องไปจ่ายเงิน หรือ เปล่า
แต่ว่าเอาเป็นว่าคุยแล้วแอนได้มาแล้วส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งค่ะ
แต่มีบางส่วนที่ไม่ยอมไม่ยอมก็ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ เนี่ย
มันก็มันก็ยังพัวพันไปเห็นป่ะใครจะมาอยากขึ้นลงขึ้นศาล
ก็ไม่ได้ชอบพลังงานอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ว่ากันไปตามความยุติธรรม
เราก็ถูกของเราเราก็เราก็ต้องมีมีความหวังกับความถูกต้อง
เราต้องเชื่อในกระบวนการยุติธรรมอยู่บ้างถ้าเราแบบ ไม่เชื่อเลย
เราก็หมดหวังที่จะต่อสู้อะแอนก็อยากสู้ดูสักตั้ง
และแอนก็อยากจะแบบถ้าสิ่งที่แอนทำมันสามารถ set standard อะไรบางอย่าง
เพื่อเพื่อดูแลคนที่โดนเอาเปรียบอย่างแอนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือโดนทำร้ายอย่างเงี้ย
ก็ดีใจแต่ก็ไม่รู้ท้ายสุดแอนอาจจะเดินมาบอกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
หรือแบบว่าเอ้ยแอนได้ว่ะทุกคนอย่าหมดไฟหรืออะไรเงี้ย
เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะคะว่าจะได้เปล่า
เราหวังไว้ว่ามันจะกลับ มาครบ ได้มาหมดได้ครบ
ไม่ครบหรอกค่ะบางอย่างมันไปหมดแล้วมันมันสูญสลายไปแล้ว
บางอย่างมันยังมีอยู่ก็เดี๋ยวค่อยตามไป

ทำใจค่ะไอ้ที่เป็นเงินทำใจแล้วเพราะมันมันไปแล้วมันหายไปแล้ว
แต่ว่าไอ้ที่ไอ้ที่เป็นของอยู่มันยังอยู่รอเราอยู่
มารอเราอยู่ให้เราไปเอาเขาคืนมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเอาคืนมาแล้วค่ะค่ะอันนั้นต้องเอามาก่อนเป็นอันแรกอะไรอย่างเงี้ย
มันมีคนที่เข้าใจเราอะ มันมีโรงรับจำนำที่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย
เขารู้แล้วเขาทำธุรกิจเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
เขาก็เลยแบบเออคุยกันแล้วแบบเออมัน ต่างยอมรับความเสียหายทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ดีแอนก็
ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอะไรตรงนี้อยู่บ้าง
แต่ก็ยังมีความวุ่นวายรออยู่ก็เดี๋ยวต่อสู้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แล้วนะไม่น่าจะต้องมีเพราะมันจบไปหมดแล้วตัดสินไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะค่ะเป็นเรื่องของการตามของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยไหม
มันเสียพลังงานอะมันมันแบบมันไม่ดีอะ
บางทีเราเล่นละครอะเราจะแบบ เราต้องใช้อารมณ์ในการเล่นละครเรา
เราไม่อยากเอาอะไรมากวนใจตัวเองทำให้เราแบบเล่นละครไม่ดี
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นพลังงานลบเราก็ไม่อยากรับหรอก
แต่มันเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องไปจัดการมัน
เพราะฉะนั้นอยากจบให้เร็วที่สุดแอนก็อยากจบ

ตอนนี้ตอนนี้ไม่เลย อืม ไม่ไม่
ไม่อยากดูแลอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเริ่มใหม่
เริ่มใหม่นี้แบบเอาสุขภาพ เอาความสุข เอาเพื่อน เอาครอบครัว
เอากันอะไรอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ก็มีนะคะยังมี
แต่ว่าไม่มองเป็นการแบบ ลงทุนอะไรแบบนั้นอีกแล้ว
คือแอนไม่ได้เป็นเด็กแบบบ้าทรัพย์สินอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่แอนซื้อมาเพื่อลงทุนเพื่อแบ่ง
เช่นเราเก็บเงินสดเราเก็บบ้านเราเก็บที่ดินเราเก็บของ
เราก็แค่แบ่งตามเจตนาเราแบบนั้นแต่เราก็ไม่คิดว่า
ไอ้ส่วนที่เราแบ่งไว้เนี่ยมันมันจะหายไปอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้น พี่แอนคะอยากจะถามเรื่องเอ่อละครกระแสละครนะคะ ซุปตา ค่ะ ค่ะ ค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ อ๋อ

พี่เคนก็ทำสุดพลังเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วแอนก็เชื่อว่ามันเป็นไปตามฝันของคนทำอย่างเต็มที่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เต็มที่แล้วก็ทำด้วยความรัก
กับเรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ยแอนก็ happy นะคะ
เพราะถือว่าระหว่างทำงานกันเรามีความสุขกับงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถ้ามี feedback อะไรที่มาเป็นเป็นข้อที่ทำให้เราเอาไว้เรียนรู้

ว่าฟังเสียงคนดูชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้
เราก็เลยอะโอเคอันนี้เข้าใจได้
มันต้องมีสิ เพราะว่านักแสดงมันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันจะถึงจุดที่ต้องกลับมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีมีเกมรักทรยศ เรื่องเดียวที่เล่น แล้วก็เรื่องแค้นกับเรื่องโลกหมุนรอบเธอเป็นผู้จัด
ค่ะสนุกมากไม่ใช่สนุกเขาเรียกอะไรดีมากมันไม่ใช่แบบโอ้โหไปตีรังกาสนุกอะไรไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราไปทำงานแต่ว่าบรรยากาศมันดีอะค่ะทีมงานน่ารักแล้วก็อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะหลังจากเป็นการเดินทางครั้งแรกในรอบสามปีเครื่องบินกดยังไงเนี้ยเหมือนแบบโอ้ยฉันแล้วเพิ่งขึ้นเครื่องครั้งแรกอะไรอย
ใครเขาเป็นระวังแค่ไหนเราทำตัวไม่ถูกนิดหน่อยช่วงแรกแต่พอไปถึงตรงนั้นเขาค่อนข้างเสรีแล้วมันก็ทุกคนใช้ชีวิตปกติ อะไรอย่างเงี้ยแต่กลับบ้านเราบ้านเรายังยังเข้มงวดเรื่องเรื่องการใส่หน้ากากอยู่ กลับมาแอนกลัวไหมคะอาจจะเอามาไหมจะติดมาไหม อะไรอย่างเงี้ย โอ้เช็คทุกวันเลยค่ะก็อย่าใกล้แอนมากนะ ก็ไม่รับประกันนะ อย่าใกล้แอนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็ดีน้องนายไปก็ทำให้รู้จัก

ประสบการณ์อะไรไป เพราะเราติดอยู่กับบ้านเรามานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มีจะไปเที่ยวพักผ่อนเองไหมคะ เดี๋ยวรอปิดกล้องโลกหมุนรอบเธอก่อนค่ะ แล้วก็จะไปจะชวนคุณเอไปอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ยังยังไม่ได้แผนค่ะ แต่ว่าคงต้องมีไปไหน มันต้องไปพักบ้างอะค่ะทำงานเยอะไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปไหน คะบอก แต่ฟังนี้นะคะ